แล้วก็เดือดกันหน่อยเมื่อมีชาวบ้านแล้วก็เหล่าบรรดาโอ้โห
ก่อนอันนี้จำได้ไหมคะว่าทางด้านของสสที่เป็นผู้สมัครสส
ของก้าวไกลในเขตสัตหีบเขามีการร้องเรียนไปว่าเหมือนกับ
คะแนนการเลือกตั้งตรงนี้เนี่ยเหมือนกับคะแนนที่มันออกมาจากการเลือกตั้ง
มันมีคะแนนสูงกว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ เจอบัตรเขย่ง
อะไรแบบนั้นก็เลยอยากจะให้คะแนนในการเลือกตั้งในจุดนี้เหมือนเป็นโมคะ
ทีนี้ล่าสุดชาวบ้านก็เหมือนมาประท้วงเพราะว่าเห็นบอกว่าจะมีการย้ายหีบเลือกตั้ง
ที่มีบัตรคะแนนเนี่ยไปเก็บที่กกตของจังหวัดชลบุรีคือเหมือนเคลื่อนย้ายจากสัตหีบไปที่ชลบุรี
ก็เลยทำให้ชาวบ้านไม่พอใจออกมาประท้วงแบบนี้เลยค่ะ
เนี่ยคือบรรยากาศที่ชาวบ้านในพื้นที่สัตหีบนะคะออกมาประท้วงขัดขวางการขนย้ายหีบบัตรเลือกตั้ง
จากเดิมเนี่ยนะคะที่จะมีการจัด
ตัวบัตรเลือกตั้งหีบเลือกตั้งที่มีการลงคะแนนเสียงไว้ที่พื้นที่สัตหีบ
แต่ทีนี้จะมีการเคลื่อนย้ายไปเก็บที่สำนักงานกรกตของจังหวัดชนบุรี
หลังพบบัตรเขย่งหลายพันใบคือชาวบ้านก็เป็นข้อกังหา
ตัวว่าที่ผู้สมัครเองก็เป็นข้อกังหาก่อน
นี่คุณรังสิมันโรมก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นดุเดือดกันเลยทีเดียวนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ของตัวผู้สมัครสอสอเขตสิบพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยก้าวไกล
รวมทั้งชาวบ้านพากันออกมาประท้วงขัดขวางขัดขวาง
เจ้าหน้าที่กรกตของจังหวัดชนบุรีแบบนี้แหละค่ะ
ไม่ให้มีการขนย้ายหีบบัตรเลือกตั้งออกไป
อาจจะไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมหรือไม่

เขย่งหลายพันใบเหลือเกิน
ชาวบ้านก็เลยเหมือนกับร้องเรียน
แล้วก็เรียกร้องให้นายเพ่งบัวหอม
ประธานกกตเขตสิบจังหวัดชลบุรีออกมาชี้แจงเรื่องนี้หน่อย
และก็อยากให้มีการนับคะแนนใหม่ต่อหน้าประชาชนทั้งหมด
แต่ปรากฏว่านายเพ่งประธานกรกตเขตสิบวันนี้ไม่ได้มา

มีเพียงแค่พลเอกจำนงเลขาธิการกกตจังหวัดชนบุรี
ที่เดินทางมารับเรื่องนี้เนี่ยค่ะท่านนี้
เดินทางมารับเรื่องนี้แล้วก็พยายามที่จะพูดคุย
หรือว่าชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจ
ขณะเดียวกันโอ้โหเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายขนาดนี้

ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสพสัตหีบ
ก็มีการตรึงกำลังวางกำลังเข้มงวดนะคะ
เพื่อที่จะป้องกันระงับเหตุร้ายหรือว่าความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้น

เป็นเรื่องความไม่มั่นใจของชาวบ้านนั่นแหละ
ซึ่งเรื่องนี้ตนไม่สามารถที่จะไปตัดสิน
ต้องรอให้กรกตออกมาแบบวินิจฉัย
หรือว่าทางให้กรกตจังหวัดออกมาวินิจฉัยบ้านหลังจากนี้
จะมีการดำเนินการยังไงต่อเพื่อให้ชาวบ้านสบายใจ
หรือว่าคลายข้อกังขาในเรื่องของบัตรเขย่งหลายพันใบ
ของเขตเลือกตั้งเขตสิบนะคะ
ลองฟังชี้แจงหน่อยค่ะ ผมไม่ไม่ไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะมันมีขั้นตอนของกฎหมายอยู่นะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่
อย่างไรก็ตามนะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้าย
ที่จะต้องมีการขนหีบบัตรเลือกตั้งนี่แหละ

เก็บรักษาที่สำนักงานกรกตของจังหวัดต่อไป

แต่ก็ยังไม่สามารถขนเคลื่อนย้ายได้นะ
ทำให้รถบรรทุกหกล้อที่เหมือนกับมีการประสานเข้ามา

หลังจากนี้ก็หวังว่าทางกรกตจังหวัดกรกตชนบุรี
จะได้คลายเรื่องของข้อกังขาตรงนี้
ชาวบ้านได้สบายใจหน่อยแล้วกันนะคะ
ครับผมเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าและคำชี้แจงนะฮะ
ต้องยอมรับว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งครั้ง
ที่ประชาชนตื่นตัวแล้วก็หวงแหนในสิทธิ์ของเราเป็นอย่างมากนะ
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ออกมาใช้สิทธิ์มากทีเดียว
แล้วก็คอยจับตาดูเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างโปร่งใสบริสุทธิ์แล้วก็ยุติธรรมนะฮะ